เตรียมพร้อมทำกับข้าวอยู่ทำงานอยู่
พระมือมาส่องหน้าจอดูซิเผื่อคุณผู้ชมจะเห็น
อะไรดีกลับไปบ้างค่ะอีกสองวันเท่านั้นนะฮะ
สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งก็วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปกราบไหว้หลวงพ่อศิลาครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับที่ชาวทุ่งเสลี่ยมเคารพสัทธา
ที่มีความสำคัญคือว่าพระพุทธรูปได้รับคืนมาจากสหรัฐอเมริกาด้วย
ถูกขโมยไปตั้งนานแล้วนี่ฮะองค์นี้เลย
วัดนี้นะยังมีภาพวาดเป็นจิตกรรมฝาผนังร่วมสมัย
จากฝีมือของเหล่าศิลปิน ยี่สิบห้า คนจากเชียงใหม่ช่วยกันสรรสร้างขึ้นมานะครับอย่างสวยงาม
บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็เหตุการณ์สำคัญต่างสภาพ
โอ้โหสวยงามมากเลยนะสะดุดตานักท่องเที่ยวมาก
ก็คือเป็นภาพของรถโดยสารที่มีผู้โดยสารเต็มคันคุณผู้ชมเห็นไหม
อีกภาพหนึ่งมันเป็นภาพหลักกิโลบอกระยะทางของลำปางนี่ลำปางห้าสิบกิโลครับ
นักท่องเที่ยวก็เลยใช้มือถือถ่ายไว้ส่งต่อให้เพื่อนเผื่อเพื่อนจะเห็นเลขอื่นฉันเห็นเลขนี้นะ
บางคนก็ไหนมาวัดนี้ก็เอาเลขที่มันขึ้นอยู่ผนังเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคละกัน
ตาดีจริงเลยไปส่องเห็นได้ยังไง เออตัวเล็กมาก มันเล็กนิดเดียวนะ
ไปเหนือกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่กัน
ต่อเลยดีกว่าค่ะที่ศาลหลักเมืองเนี่ยเป็นเขตติดต่อใน
จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดลำพูนนะคะชาวบ้านก็พากัน
จุดทูบจุดเทียนขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก
หลังเขามีการบอกกันปากต่อปากค่ะคุณ
ว่าที่ศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนแห่งนี้เนี่ยนะคะ

บางคนเนี่ยถนัดส่องตามศาลนะคะก็ไปส่องดู
บางคนอาศัยตีความจากปีพศที่สร้างศาลหลักเมือง
ก็ไปส่องดูเอาไปเสี่ยงโชค
บางคนเห็นชัดเจนเลยค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
คงหนีไม่พ้นเลขในกระถางทูบ
โอ้โหนี่แหละนี่แหละนี่แหละไปส่องกันแบบนี้เขาได้เลขมาด้วยนะ
เออเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าจะได้เห็นเหมือนที่เขาเห็นเงินหรือเปล่า

ประมาณนั้นนะคะสี่ศูนย์เก้าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีเก้าสองสองเก้าอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายคนเขาเห็นเลขมาเขาได้เลขมานะคะ
ก็ขอให้ช่วยกันส่งเสริมนะคะไปซื้อลอตเตอรี่
ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไป

เดี๋ยวนี้ทูปเขาก็ต้องมีเลขแฝงอยู่ในทูบเสมอไปนะ

อยู่ที่ภาคเหนือครับไปที่จังหวัดแพร่
ช่วงนี้ฝนตกหนักสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูมันก็หลบฝนแล้วครับ
เข้าบ้านคน นะล่าสุดนะฮะเจ้างูเหลือมแอบไปอยู่ในบ้านเลขที่
แล้วที่สำคัญหมู่สองซะด้วยครับ

เป็นงูเหลือมตัวจิ๋วเนี่ยครับ
อยู่ติดถนนสายป่าแดงสวนเขื่อนปากทางเข้าอบตป่าแดง
ก็เจ้าของบ้านไปเจออยู่ที่กำลังจะล้างล้างจาน
เกือบไปหยิบผิดจะหยิบฟองน้ำจะไปหยิบงูซะงั้น

กำลังน่ารักเลยขดอยู่ที่อ่างล้างจานหลังบ้านนะครับ
ก็จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

หลายคนก็เอ๊งูเข้าบ้านแน่นอนนะฮะ
งูเข้าบ้านน่าจะมาให้โชคให้ลาบแหละครับ
ก็ขอบ้านเลขที่หน่อยนะฮะ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อสู่บุคคลครับ
คุณผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วน้ำพักน้ำแรงเราเนี่ยแหละค่ะ
ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตต่อไปได้นะคะ